โอ้โหมะเขือเทศเชอรี่ดิฉันเนี่ยดกแดงอร่ามงามตาน่ารับประทาน
ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะขอเชิญนะคะทานผักผลไม้ดีแบบนี้
มีไลโคปินด้วยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะช่วงนี้ภาคกลาง
ภาคเหนืออีสานเนี่ยร้อนนะคะแต่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีทั้งฝนและคลื่นสูงด้วยค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลกันเป็นประจำทุกวันจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าพื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ย
จะมีเมฆปกคลุมหนาทึบจากปกติสีขาวบางเนี่ย
เข้มขึ้นจนกลายเป็นสีเขียวสีฟ้าจนถึงสีเหลืองสีส้ม
ส่วนเรื่องของปัจจัยความร้อนล่ะคะเราดูจากแผนที่อากาศ
ตัวแอลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าบริเวณตรงนี้หย่อมตรงนี้มีความร้อนสูงนะคะ
ก่อตัวรวมกันค่ะกลายเป็นกลุ่มที่มีพื้นที่ร้อน
มีความร้อนสูงพอเจอกับลมมาปะทะกันก่อให้เกิดเป็นฝนนะคะ
ซึ่งตัวแอลตัวนี้แหละค่ะจะมีผลต่อภาคใต้
แล้วก็จะมีผลต่อไปในภาคเหนือภาคอีสานด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันตัวแอลที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ย
ก็ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีความร้อนร้อนจัดร้อนจีกันแบบนี้
ตอนกลางวันก็เฝ้าระวังกันด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องของฝนค่ะ
จะตกช่วงไหนหนักขนาดไหนพื้นที่ใดบ้างดูจากโมเดลนี้ค่ะ
ช่วงเช้าเช้าแบบนี้นะคะก็เริ่มมีตกประปรายบริเวณขอบของประเทศ
ไล่ลงไปจนถึงนราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็สตูนกันเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะตอนกลางอย่างแถบจังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะ
ช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะคะหรือช่วงบ่ายนะคะ
ก็เตรียมพร้อมรับมือใครจะเดินทางใครจะท่องเที่ยว
ตากพืชผลการเกษตรก็ต้องเฝ้าระมัดระวังวันนี้พรุ่งนี้จะเน้นหนักที่ภาคใต้นะคะและยังมีทิ้งท้ายวันที่สามด้วยแต่หลังจากนั้นไปแล้วกลุ่มฝนกลุ่มนี้จะเริ่มตกกระจายไปที่อีสานตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะคะตกหนักสลับเบาเป็นแห่งๆ
แต่ดูเปอร์เซ็นต์ดูสถิติแล้วก็เรียกว่าทั่วถึงแล้วค่ะ
บางพื้นที่อาจจะมีตกหนักบ้างนะคะก็ถือเป็นโอกาสที่จะได้กักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งนี้ด้วย
อย่างไรก็ตามเตรียมเฝ้าระมัดระวัง สามถึงหก เมษายนนี้นะคะ
ส่วนเรื่องคลื่นตอกย้ำกันหน่อยนะคะว่ายังคงแรงอยู่นะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันคลื่นสูงสองเมตร
ชาวเรืองดเดินเรือหรือว่าใครจะไปท่องเที่ยวช่วงนี้ก็พักไว้ก่อน
สักวันที่สี่เป็นต้นไปคลื่นฝั่งอันดามันก็จะสงบแล้วนะคะ
ส่วนภาคอีสานนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้เนี่ย
สภาพแม่น้ำในแม่น้ำชีเนี่ยตอนนี้ค่ะแห้งขอดเป็นแบบนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านบอกได้รับผลกระทบแน่นอน
ที่นี่คือหมู่บ้านท่าหายอำเภอเขื่องในนะคะระดับน้ำลดลง
จนเห็นสันดอนทรายโผล่พ้นน้ำเป็นระยะทางยาวหลายสิบกิโลเมตร
ดูแล้วก็แห้งแรงจริงจริงนะคะแต่ว่าก็เป็นโอกาสดีค่ะ
ที่ชาวบ้านจะพาลูกหลานลงไปงมหาหอยจุ๊บเอามาสร้างรายได้ในช่วงหน้าแรง
รวมไปถึงซื้อขายกันในตลาดค่ะราคาใช้ได้นะคะ
กิโลกรัมละห้าสิบถึงหกสิบบาทเลยทีเดียวค่ะ มาถึงเรื่องของการคลายร้อนกันบ้าง
บางคนแบบร้อนแบบนี้ต้องหาน้ำเย็นรับประทาน
เฉพาะน้ำอัดลมระวังกันหน่อยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหรือว่าร้านค้าที่ตั้งขายของกลางแดดค่ะ
ร้านที่ขายน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มอัดก๊าซเนี่ย
ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะเพราะว่าอากาศร้อนร้อน
จะทำให้ก๊าซเนี่ยขยายตัวและเกิดระเบิดได้อย่างข่าวนี้ภาพนี้นะคะ
ขวดน้ำอัดลมแบบแก้วตากแดดร้อนจัดเนี่ยขวดระเบิดนะคะ
เศษแก้วกระเด็นใส่พ่อค้าที่ตลาดนัดวัดบ้านโคกหนองแหวง
อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
อันนี้ต้องเตือนกันจริงเพราะบางคนก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหาวิธีในการลดความร้อนอาจจะเป็นผ้าชุบน้ำมาคลุมเอาไว้
ก็เป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราเตือนกันเป็นประจำนะคะเรื่องของความร้อนและความแรงที่มาในช่วงนี้
แต่ก็ยังมีข่าวดีให้ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าหน้าแรงหรือหน้าร้อนปีนี้ฝนก็จะมาไวด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกคนนั้นปลอดภัยแล้วก็สุขภาพดีกันไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ดิฉันไปเก็บมะเขือเทศก่อนคุณผู้ชมออเดอร์ดีจริงนะคะช่วงนี้
ลากันไปก่อนแล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ